โอ้โหดูสิเป็นทะเลเพลิงจริงค่ะ

โรงเรียนโรงเรียนปริยติธรรมค่ะ

เมื่อวานนะตอนประมาณห้าโมงเย็นแล้วเห็นไหม
เป็นโครงสร้างเลยเพราะว่ามันเป็นไม้ไงคุณผู้ชม
คานไม้ ไฟลุกไหม้แบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงเรียนปริยติธรรมนะคะ

แล้วตำรวจก็ได้รับแจ้งปั๊บรีบไปเลยค่ะ
ซึ่งเป็นโรงเรียนปริยติธรรมแผนกสามัญศึกษา
อยู่ในวัดห้วยซ้อที่อำเภอแม่จริมจังหวัดน่าน
ไม่มีคนอยู่นะแต่ชาวบ้านเห็นแล้วแหละ
เห็นว่าไฟมันไหม้อาคารเป็นอาคารเรียนเก่าแก่ค่ะ
ทำด้วยไม้ก็รีบโทรแจ้งดับเพลิง
พอดับเพลิงมาถึงใช้เวลาเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะคะ
จากการสำรวจความเสียหายเนี่ยอาคารเรียนไม้ชั้นเดียวเสียหายหนึ่งอาคาร
แล้วอีกอาคารหนึ่งที่อยู่ติดกันเนี่ยเสียหายบางส่วน
ส่วนอาคารครึ่งปูนครึ่งไม้ก็เสียหายบางส่วน
คือแปลว่าที่เสียหายทั้งหมดเลยเนี่ยมีอาคารไม้อาคารเดียวนะคะ

สาเหตุมันน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
แต่เดี๋ยวต้องรอให้วันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบ
แล้วหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปด้วย
กลายเป็นว่าได้รับผลกระทบทั้งหมดสามอาคาร
ไหม้ทั้งอาคารหนึ่งอาคารส่วนอีกสองอาคารเสียหายบางส่วนนะคะ